คุณผู้ชมครับวันสองวันที่ผ่านมาโลกออนไลน์
อุขึ้นมานะครับเนื่องจากว่ามีผู้ใช้ทวิตเตอร์คนหนึ่งครับ
ออกมาแฉพฤติกรรมของข้าราชการหนุ่มคนหนึ่ง
ว่าเป็นข้าราชการของกระทรวงดังด้วย
หลอกมีเพศสัมพันธ์กับวัยรุ่นผู้ชาย
แล้วก็มีการอัดคลิปมาขู่กันโชคทรัพย์ด้วย
แชร์บนโลกออนไลน์ในตอนนี้นะครับ
ภาพข้อความสนทนาที่มีใจความสำคัญ

เพื่อแลกกับการลบคลิปวิดีโอออกไปจากโลกออนไลน์ครับ
ในทวิตกำลังร้อนแรงเรื่องยูเซอร์คนหนึ่งแอบอัดคลิปวิดีโอขณะมีเพศสัมพันธ์กับเด็กวัยรุ่นผู้ชายอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเอาไว้ขู่กรรโชก
มีเหยื่อเยอะมาก บางกระแสบอกว่าติดเชื้อโรคร้าย ที่สำคัญคือมีการรีดไถเงินจากเหยื่อด้วยครับ
โดยเมื่ออ่านจากคอมเมนต์เพิ่มเติมบอกว่าบางกระแสก็มีการกล่าวอ้างที่น่ากลัวมากว่าบุคคลดังกล่าวนั้นจะหลอกเด็กให้มามีเพศสัมพันธ์ทาง Twitter แล้วก็แอปพลิเคชันสำหรับหาคู่แอปหนึ่งครับ
จากนั้นเมื่อเหยื่อตายใจและยอมมีเพศสัมพันธ์ด้วยก็จะถูกถ่ายเป็นคลิปวิดีโอเอาไว้เพื่อกันโชคทรัพย์ในภายหลัง
จากนี้ขณะมีเพศสัมพันธ์ก็ไม่ได้ใส่ถุงยางอนามัยเพื่อป้องกันใดทั้งสิ้นนะครับ
ซึ่งแน่นอนว่าเด็กแต่ละคนนั้นที่มีเพศสัมพันธ์ไปด้วยก็มีความเสี่ยงสูงที่อาจจะมีโอกาสติดโรคทางเพศสัมพันธ์ต่างๆตามมาได้ครับ
ทีมข่าวไทยมรัฐทีวีประสานงานไปยังผู้ช่วยเหลือเหยื่อรายหนึ่งที่เปิดเผยกับทีมข่าวนะครับว่า
รับรู้ว่ามีเรื่องเช่นนี้เกิดขึ้นกับเหยื่อไม่ต่ำกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ รายมาแล้ว
โดยพฤติกรรมของข้าราชการหนุ่มรายดังกล่าวนั้นคือการแอบถ่ายขณะที่มีเพศสัมพันธ์แล้วก็นำไปขู่กันโชคทรัพย์เหยื่อ
โดยหากเหยื่อไม่ยอมจ่ายเงินตามที่บุคคลดังกล่าวเรียกร้องก็จะนำคลิปไปปล่อยในทวิตเตอร์
บางส่วนก็สร้างกลุ่มปิดแล้วก็เรียกรับเงินจากสมาชิกที่ต้องการชมคลิปฉบับเต็ม
ซึ่งส่วนใหญ่นั้นก็เหยื่อก็ยินยอมเสียเงินให้เพื่อแลกกับการไม่นำคลิปไปเผยแพร่นะครับ
แต่ว่าสิ่งที่น่าตกใจก็คือว่าบุคคลดังกล่าวเนี่ยโอ้อวดว่าการมีเพศสัมพันธ์แต่ละครั้งจะไม่มีการป้องกัน
สวมถุงยางอนามัยเลยสักครั้ง
และมีไม่น้อยที่เยาวชนก็ไม่กล้าไปปรึกษาที่ปัญหาเกิดขึ้นกับผู้ปกครอง
ขณะเดียวกันเหยื่อบางรายก็มีการรับประทานยาต้านโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์แล้วนะครับ
ขณะเดียวกันตอนนี้มีข้อมูลในอินเทอร์เน็ตระบุอ้างว่าชายคนดังกล่าวเป็นข้าราชการทำงานที่กระทรวงดังแห่งหนึ่ง
ซึ่งขณะนี้ก็ไม่สามารถติดต่อได้
ก็ได้มีการปิดการใช้งานไปเรียบร้อยแล้วนะครับ